ไปที่ชนบุรีกันหน่อยครับพี่ผู้ชายคนนี้เขาเป็นจริงอาชีพของเขาเนี่ย
ขับรถหัวลากใหญ่นะฮะแต่วันหยุดครับก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ก็เอากับดักหนูนาเนี่ยไปวางไว้ตามป่าย่าข้างทางวาง
ไว้วางไว้คราวนี้ก็จะไปจะไปกู้กับดักไปดูว่าไอ้หนูนาเนี่ย
มันติดมากน้อยแค่ไหนไปต้องวิ่งจู๊ดออกมาครับคุณผู้ชมครับ
หนูนายังไม่ทันได้ดูเจอโครงกระดูกอยู่เกลือนเลยฮะ
กระดูกมนุษย์ด้วย เออเนี่ยฮะ โอ้ตกใจเนอะ
เป็นจุดที่พบชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์อยู่บริเวณป่าย่า
ริมถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดตอนที่สองฝั่งขาเข้าพัทยา
ในพื้นที่ศรีราชาชนบุรีครับนายอภิชาติทัพไทย
พี่เขาอายุสี่สิบสามปีอาชีพขับรถหัวลากเล่าบอกว่า
เมื่อวานนี้วันหยุดคุณนักข่าวก็ใช้เวลาว่างมาดักหนูนะฮะ
ดักหลายจุดทีเดียวแหละแล้วกำลังจะเดินกู้กับดักหนูนะครับ
พอเดินไปครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ
หัวโครงกระดูกมนุษย์ครับกระจัดกระจายอยู่ในป่า
เขาตกใจวิ่งจู๊ดออกมาบอกตำรวจครับมาแจ้งตำรวจ
นายอภิชาติก็รอที่จะเล่าเหตุการณ์อยู่แหละนะครับ
ก็พาไปชี้จุดก็เดินเท้าเข้าไปประมาณสักสิบเมตรได้
ไปเจอโครงกระดูกดังกล่าวครับ

น่าจะนานแล้วมีย่าปกคลุมอยู่
เจ้าหน้าที่กระจายกำลังกันออกค้นหาชิ้นส่วนที่เหลือครับ

เนี่ยฮะโอ้โหค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ
กระดูกแขนใหญ่ข้างล่างเมื่อกี้กระดูกขานะครับ

ฟันอยู่ครบเลยนะ เออเกือบครบอะก๊อฟนะฮะ
ขาดไปนิดหน่อย นอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่ยังพบเข็มขัด ครับ
เชือกตระกุดหนึ่งเส้นตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
จึงนำชิ้นส่วนกระดูกมารวมกันแล้วก็รวบรวมหลักฐานนะฮะ

โดยยังไม่ทราบว่าผู้หญิงหรือผู้ชายโอ้โหเห็นแล้วขนลุก นะครับ ครับ
แต่คาดว่าถ้าเหลือแค่นี้นะ
เขาบอกน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าปีแล้วล่ะ
เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบหาบุคคลที่แจ้งหายเอาไว้นะครับ
แล้วก็ส่วนของกระดูกเนี่ยจะส่งไปตรวจสอบเก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ยืนยันตัวบุคคลแล้วก็จะหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะฮะ ค่ะ